ส่วนเรื่องนี้ค่ะมันแปลกมากจริงคุณรัชพร
เจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จังหวัดอ่างทองอยู่ในตลาด
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีลูกน้องมาบอกว่าเนี่ย
สุนัขอะมาถ่ายหนักอยู่หน้าร้าน

ก็เลยลองไปดูกล้องวงจรปิด
เป็นเจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกิดเหตุนะคะ ลุงอูบอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงเช้า สิบเอ็ด สิบสอง มิถุนายน มาเปิดร้าน เลื่อนประตูเหล็กขึ้น น้ำนองเต็มพื้นเลย นึกว่าฝนสาด ก็เอ๊ะทำไมฝนสาดอะทำไมฝนสาดเข้ามาถึงในร้านก็ไม่เอะใจอะไรอืม
ทำความสะอาดสงสารเด็กเนอะ เด็กก็มาเช็ดทำความสะอาดค่ะจนวันที่สิบสามมิ สงสารเด็กจริง
ถุนายนที่ผ่านมาก็เลื่อนประตูร้านเปิดขึ้นมาตามปกติอ้าว วันนี้ไม่
ได้เป็นของเหลวค่ะ วันนี้เป็นของแข็ง อุจจาระอยู่หน้าร้าน แล้ว มันมีส่วน
ที่กองอยู่ที่พื้นมันมีส่วนหนึ่ง
ขอบคุณจิตใจแล้วกลิ่นล่ะตลบอบอ้วนค่ะ
อู๋บอกว่าโอ้ยตอนแรกนึกว่าฝนสาดตอนนี้รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ฝน
มันคือปัสสาวะแถมยังมีกองอุจจาระมาเพิ่มให้ด้วย
แล้วลุงอู๋บอกว่ามันมีหลักฐานนะเจ้าหน้าที่ช่วยมาตรวจสอบหน่อย
เพราะมีรอยก้นของเจ้าของอุจจาระประทับความทรงจำให้ดูที่มันเป็นฝุ่นไง
แล้วก็พอนั่งยองไปถ่ายก้นมันก็ไปนาบกับฝุ่น
ฝุ่นติดก้นไปด้วย ใช่ตรงนั้นก็เลยเห็นทรงก้นไปเลยค่ะ เป็นทรง
ก็เลยไปดูวงจรปิดก็เห็นภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาเดินแบบแปลกเหมือนกับขาเป๋นะ
ใช่เขาเดินขากระเพลกข้างหนึ่งข้างซ้ายค่ะ
แล้วก็เขามาทำแบบนี้สามวันติดเลยอะค่ะที่เดิมตรงนี้สามวันซ้อน
ตัวเจ้าของร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าลุงอู๋คนนี้บอกว่างงจริง
อยู่ในตลาดนี้สิบกว่าปีไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ครั้งนี้
เป็นครั้งแรกในชีวิต ยืนยันว่าไม่เคยทะเลาะกับใคร
ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่รู้ทำไมผู้หญิงคนนี้
ถึงมาถ่ายหนักเอาไว้ที่หน้าร้าน
ถ้าตำรวจจับได้ ให้ตำรวจถามให้หน่อยก็แล้วกัน
ว่าว่าทำไมทำไมมาทำแบบนี้ใครจ้างหรือเปล่า
ปกติไม่น่าจะมีแบบคนมาทำเรื่องแบบนี้
บ้านนี้แต่นี่ไม่ใช่และตลาดเขาก็มีห้องน้ำห้องซ่วมตั้งเยอะ
กันที่ขายของอยู่อะเขาก็ไม่เคยเห็นอย่างตาศักดิ์เนี่ยเขามา
ทุกวันไม่เคยหยุดเขาก็เขาก็บอกไม่เคยเห็นอย่างคนนี้
ทีนี้มีคนเห็นเหตุการณ์ที่ไม่ใช่กล้องวงจรปิดนะ
คือเจ้าของร้านกะทิที่อยู่ตรงข้ามร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าของลุงอู๋นี่แหละ
นายสมศักดิ์คนขยันเนี่ยนะคะเขาเล่าเลยบอกว่า
ประมาณสักตีหนึ่งตีสองเขาเห็นผู้หญิงคนนี้
เดินลักษณะเหมือนขาเป๋หน่อยไปนั่งอยู่หน้าร้านนี้
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรไงเพราะอย่างที่บอกมีโต๊ะบังใช่ไหมคะ
ค่ะเออแกคงเหนื่อยแหละเพราะว่าแกเดินขาดูเหมือนขาเจ็บเจ็บ
คงอาจจะนั่งพักละมั้งก็เลยไม่ได้คิดอะไรประกอบกับตอนนั้นตีหนึ่งตีสองอะค่ะ
หน้าร้านมันก็มืดเลยไม่ได้สังเกตเลยว่าผู้หญิงคนนั้นไปนั่งทำอะไรค่ะ
มารู้เอาก็ตอนเช้าวันที่สิบสามเนี่ยแหละค่ะที่นายวิเชียนหรือว่าลุงอู๋เนี่ยนะ
เจ้าของร้านเนี่ยมาถามว่า เห็นใครมาถ่ายหนักหน้าร้านฉันบ้างไหม
เห็นบ้างหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยหรือจะเป็นผู้หญิงคนนี้
แล้วก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เดินขากระเพกอะ ผู้หญิงทุ่มท้วม อายุมันก็ประมาณห้าสิบกว่า
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเดินไปเข้าไปในนั้น สามสามครั้งสามคืน
เขาบอกบอกมีมีคนเข้าไปไหมบอกเห็นเห็นเข้าไปสามคืนแล้ว
บอกงั้นเมื่อคืนนี้ขี้เลยคืนที่คืนสุดท้ายอะ
เนี่ยค่ะลุงอู๋ก็เลยบอกว่าไปแจ้งเจ้าของตลาดแล้วนะคะ
ให้รู้ถึงปัญหานะคะ
จะได้ไม่กล้าคนจะได้เห็นชัดหน่อย
ส่วนนายสมศักดิ์เจ้าของร้านที่อยู่ตรงกันข้ามกับร้านของลุงอู๋ก็บอกว่า
ตอนนี้ก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนี้กลับมาอีกเลยนะคะ
นับตั้งแต่เป็นเรื่องนับตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ย
ก็ต้องดูแล้วค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เขามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าเห็นใจก็ต้องส่งไปรักษาใช่
มาทำให้มันเกาะเรื่องรึเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องของคดีดำเนินคดีกันไปนะคะ